คุณผู้ชมมาดูเรื่องของการจับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดกันหน่อยค่ะ
เมื่อวันที่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่เข้าไปพยายามจับกลุ่มผู้ต้องหาค้ายาเสพติด
ที่มีฉายาว่าน้อยเหล็กเพชร
คือเขาไปที่จังหวัดกาลสิน

แล้วก็ตำรวจเสียชีวิตไปหนึ่งนาย

พลิกแผ่นดินหาตัวผู้ต้องหาคนนี้
สุดท้ายไปเจอช่วงตีสองของวันนี้
แล้วผู้ต้องหาคนนี้ก็ยังไม่เข็ด
ยังใช้ปืนยิงต่อสู้กับตำรวจนะคะ
สุดท้ายถูกตำรวจวิสามันฆาตกรรมค่ะ

ได้มีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่นะคะ
ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดกาลสิน

ไล่ล่าจับกลุ่มตัวนายสุริยันเหล็กเพชร

น้อยเหล็กเพชรคนนี้เป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติด

ตำรวจภูทรภาคสี่จนเสียชีวิต

ตำรวจภูทรภาคสี่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ขณะเข้าจับกลุ่มตามหมายจับที่แพร่ปลา
เขื่อนลำเปล่าบ้านดงสมบูรณ์จังหวัดกาลสินเมื่อสิบพฤษภาคม
ระหว่างจับกลุ่มน้อยเหล็กเพชรคนนี้ยิงสู้กับตำรวจค่ะ
แล้วก็หลบหนีไปตำรวจบาดเจ็บไปหนึ่งเสียชีวิตไปหนึ่ง
ตำรวจโทสารันที่เสียชีวิตเนี่ยคือถูกยิงตกลงไปในแม่น้ำเปล่า
นะคะ หลังเกิดเหตุนี้ตำรวจเขาก็เร่งสืบสวนติดตามตัวนายสุริยัน
หรือน้อยเหล็กเพชรแบบพลิกแผ่นดินค่ะ
ตีสองวันนี้ตำรวจกองปราบเจอตัว
เจอตัวอยู่ที่ตำบลหนองบัวแล้วก็ยิงปะทะกัน
สุดท้ายนายสุริยันถูกวิสามันฆาตกรรมนะคะ
สภาพศพคือนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่เลย
ใส่เสื้อคลุมสีดำใส่กางเกงยีน
บนถนนพรมลีที่อำเภอหนองกรุงศรี
มีอาวุธปืนเป็นปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์ตกอยู่ในที่เกิดเหตุหนึ่งกระบอก
จากการชนะสูตรนะคะถูกยิงเข้าที่ลำตัวตรงท้องน้อยด้านหน้าค่ะ
นัดแล้วก็ที่ด้านหลังตรงเอวด้านซ้ายอีกหนึ่งนัดนะคะ
ญาติก็มายืนยันว่าคนตายคนนี้คือนายสุริยันจริงน้อยเหล็กเพชรจริงนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยส่งศพไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยนะคะก็มีโอกาสได้ไปเจอกับพี่ชายของนายสุริยัน คือนายอนันต์เหล็กเพชรค่ะ
ก็เล่าให้ฟังพี่ชายบอกว่ารู้มาตลอดนะว่าน้องมีประวัติเคยเสพยาเสพติดมาก่อน
แต่พี่ก็ไม่รู้ว่าน้องจะผันตัวเองไปเป็นผู้ค้าด้วย
ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะน้องชายเคยเล่าให้ฟังว่ามีการขัดผลประโยชน์กับเจ้าหน้าที่บางเรื่อง
ก็เลยเกิดการทำร้ายกันแต่เมื่อน้องชายเสียชีวิตเนี่ยเรื่องราวมันจบไปแล้ว
พี่ชายเขาบอกว่าเขาก็ไม่อยากรื้อฟื้นไม่อยากพูด
ถ้าเกิดน้องชายยังมีชีวิตอยู่พี่ก็บอกว่าอยากให้ติดต่อเข้ามอบตัว
แต่ตอนนี้มันก็ไม่ทันแล้วนะคะซึ่งนายอนันต์แล้วก็ญาติไม่ได้ติดใจสาเหตุของการเสียชีวิต
หลังจากนี้เนี่ยจะนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ ที่รู้ว่ามีเสพอยู่ ครับจะจะบ่ฮู้ว่าสิมีขายหรือบ่มีขายไหมครับ และคันได้ว่ามันตรงๆมันสิบ้างใดคือ กับเจ้าหน้าที่นี่ มันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังกัน
อยู่ไหมครับ เพราะว่าอะไรเบื้องหน้าเบื้องหลังยังไง กับตำรวจเนี่ย คือขัดผลประโยชน์กันหรือว่า อันเกี่ยวกับยานี่แหละครับ ครับ ผมผมก็บ่เข้าใจว่าจะว่าไปนะครับคือมันจบแล้วก็มันจบซะมีชีวิตอยู่นี่ผมอยากให้แกมามอบตัวกับเพิ่นอยู่ แล้วก็อยากให้เลิ
แบบนี้นะคะว่าการติดตามตัวคนร้ายครั้งนี้เนี่ย

กำลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคสี่
ตำรวจภูทรจังหวัดกาลสินคือติดตามมาตั้งแต่เกิดเหตุนะคะ
เพราะว่าคนร้ายมีปืนแล้วก็จิตใจเฮี่ยมโหดพยายามที่จะหลบหนีด้วย
ช่วงเย็น สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็คือช่วงเย็นเมื่อวาน
สายสืบก็สืบรู้มาว่าคนร้ายเขาซ่อนตัวอยู่ในเขตตำบลดอนสมบูรณ์อำเภอท่าคันโทก็เลยปิดล้อมค่ะ
กระชับพื้นที่ไปพบตัวอีกทีอยู่ในป่าอ้อย
ตรงข้ามบ้านพรมลีตำบลหนองบัวอำเภอหนองกรุงศรีก็เลยกระจายกำลังปิดล้อม
เพื่อที่จะให้มอบตัวพยายามที่จะให้มอบตัวไม่ยอมมอบตัวยังหลบหนีอยู่ค่ะ
หนีอย่างเดียวไม่พอยิงใส่เจ้าหน้าที่อีกค่ะแล้วก็วิ่งหนีไป
บนถนนบ้านพรมลีเจ้าหน้าที่ก็เลยปิดล้อมแล้วก็ยิงสกัด
จนเป็นเหตุทำให้น้อยเหล็กเพชรคนนี้เสียชีวิตนะคะถูกตำรวจวิสามัญฆาตกรรมไป
ค่ะแต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้อย่างที่บอกว่าก็มีตำรวจเสียชีวิต
นั่นก็คือสิบตำรวจโทสรันมุทาพร ซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะ
ญาติก็มีการนำศพออกจากโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น เพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดโพชัยที่จังหวัดหนองคายนะคะ
มีพลตำรวจตรีภัยศาลลือสมบูรณ์

ญาติก็มีการนำทงชาติ
มาคลุมร่างของสิบตำรวจโทสรัน
แล้วก็นำชุดตำรวจที่เป็นชุดประจำตัว

บรรยากาศวันนี้ก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจ
ของญาติญาติแล้วก็คนในครอบครัวนะคะ
โดยพันตำรวจเอกเกษมมุทาพร
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองหนองคาย
ซึ่งเป็นคุณพ่อของสิบตำรวจโทสรร
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่ามีลูกสองคน
ตำรวจโทสรรเป็นลูกชายคนสุดท้อง
ตอนเด็กเห็นว่าพ่อเป็นตำรวจ
ลูกก็มีความคิดที่อยากจะเป็นตำรวจเหมือนพ่อนะคะ
ก็พยายามไปสอบเป็นตำรวจนายสิบตั้งแต่ปี สองพันห้า
เมื่อจบหลักสูตรได้รับการบรรจุปี สองพันห้า
ถือว่าเป็นตำรวจสายตรวจที่สถานีตำรวจภูธร
วานอนนิวาสจังหวัดสกลนคร
แล้วก็ย้ายไปช่วยราชการที่กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูทรภาคสี่
คุณพ่อบอกนะคะว่าลูกชายชอบเรื่องงานสืบสวน
ตามสืบจับผู้ต้องหาตามหมายจับ
ทำให้ผู้เป็นพ่อเองก็มีการเตือน
มีการบอกแล้วก็สอนลูกมาตลอดเลยนะ
ถ้าเกิดจะทำงานด้านนี้ลูกจะต้องระวังตัวจะประมาทไม่ได้
ด้านลูกก็มีไหวพลิบดีมาตลอดนะคะ
เมื่อสัปดาห์ก่อนลูกยังได้รับความเมตตาจากผู้บังคับบัญชา
ให้ย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านที่หนองคาย
แต่ก็มาพลาดถูกคนร้ายยิงจนเสียชีวิตนะคะ
นอกจากนี้คุณพ่อก็บอกด้วยบอกว่าไม่เคยมีรางสังหรณ์
ไม่มีลางบอกเหตุอะไรมาก่อนเลย
แต่ว่าก่อนหน้านี้ลูกชายเคยมาพูดว่า
พ่อเดี๋ยวผมจะไปทำคดีนี้เป็นคดีสุดท้ายแล้ว
ตอนนี้รู้ตัวแล้วว่าคนร้ายหลบหนีกบดันอยู่ที่ไหน
พ่อก็เลยเตือนให้ลูกระวังตัวนะคะ
ให้ทำงานด้วยความระมัดระวัง
ซึ่งพ่อก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวแล้วก็ร้องไห้
บอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้น

แต่ก็ภูมิใจค่ะที่ลูกเสียสละทำหน้าที่อย่างดีที่สุด
ถ้าเกิดบอกกับลูกได้พ่อบอกเลยนะว่าถ้าชาติหน้ามีจริง
ขอให้ได้เกิดมาเป็นพ่อลูกกันนะคะ
ส่วนทางด้านของคุณแม่ค่ะแม่ของสิบตำรวจโทสรันนะคะคุณแม่พัชรีมุทาพร
ก็บอกว่าที่ผ่านมาเตือนลูกให้ระมัดระวังอยู่ตลอด
ลูกก็รับรู้ตอบรับถ้าพลาดมาคนที่อยู่ข้างหลัง

แม่ก็สนับสนุนเต็มที่พอมารู้ว่าเกิดเหตุนี้
แม่ก็เสียใจมากนะคะแต่ก็ภูมิใจ

ลูกทำดีที่สุดแล้วในชีวิตของลูกผู้ชาย
และชีวิตของลูกคนหนึ่งที่ทำให้แม่ภูมิใจ
ส่วนชีวิตหลังจากขาดลูกไปก็ต้องเข้มแข็ง

สูงสุดของเขาแล้วล่ะในชีวิตเขาแต่

เขาอยู่กับเราได้ถือว่ายี่สิบหกปี
ก็ไม่นานเนอะ อายุมาน้อยไง
หวังว่าลูกจะมาอยู่เป็นเพื่อน
ใช่ ว่าลูกรอว่าอยากจะย้ายมาอยู่น้องคายกับแม่
แม่รักลูกที่สุดเลย
แต่ลูกก็ทำดีที่สุดแล้วในชีวิตของผู้ชายคนหนึ่ง
ของลูกคนนึงแม่ก็ภูมิใจแต่แม่ก็เสียใจว่าแม่เสียลูกไปค่ะ แต่มันหักล้างกันได้ไหมไม่ได้แต่มันก็เป็นเส้นขนานที่

ลูกที่อยู่กับเราที่ขาดลูกไป

มา มาซัพพอร์ตเอา

ก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเหมือนกันค่ะ

สรรเป็นคู่ฝึกกันกับเพื่อน

รวมถึงเป็นคนที่ตลก

มาทำให้เพื่อนได้ยิ้มได้ตลอดเวลานะคะ
ซึ่งเพื่อนเป็นคนชอบทางการสืบสวน
การทำงานด้านนี้มันมีความเสี่ยงอยู่แล้ว
แต่ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจทุกนายที่จะต้องทำ
รู้สึกภาคภูมิใจที่ยอมสละชีวิตในหน้าที่ครั้งนี้

ก็จะมีการตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดโพชัย ห้า วันนะคะ

ในวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้ค่ะ